ท่านผู้ชมครับดูทุกข์ของแม่ม่ายคนหนึ่งมาร้องขอความช่วยเหลือกับสื่อมวลชน

เธอบอกว่าเธอถูกผู้ชายคนนึงหลอกให้รัก แล้วก็ให้โอนเงินให้มากกว่าห้าแสนบาท
สุดท้ายเธอบอกเธอเห็นใจช่วยเหลือเขานะ

เช็คไปเช็คมาเอ้าผู้ชายคนนี้คบซ้อนผู้หญิงอีก คือ เกินห้าคนอะ
ฮะ ซ้อนห้าเลยเหรอคะ?
แล้วเธอบอกว่าแม่ของฝ่ายชายก็รู้เห็นเป็นใจกับลูกชายด้วย

แม่ม่ายผู้เสียหายอายุห้าสิบปี อ่าค่ะ
แซอยู่ที่ตะบนด่านเกวียนอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมานะฮะ

พี่แซบอกนี่นี่ผู้ชายที่กำลังหอมฟื๊ดเข้ามาเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย

หลอกตีสนิทผ่านทางเฟซบุ๊กหลังจากที่สามีของเธอเสียชีวิตไปได้หนึ่งปี
เธอบอกก็ยอมรับตอนนั้นก็แหม่มันก็ตัวคนเดียวนะมีลูกติดนะแล้วก็สามีเสียชีวิตไปแล้วมันก็เหงา

อยากหาที่พึ่งทางใจจะได้สบายใจด้วยก็คุยกับเขา

คุยกันมาสักครึ่งปีฝ่ายชายก็ดีมาตลอด

คุณรัชพร ดีมาตลอดคนในครอบครัวพี่แซได้รู้จักก็รักกันหมด อืม
ผู้ชายอายุสี่สิบเอ็ดเอง เป็นแฟนหนุ่มรุ่นน้อง อ๋อเด็กกว่าเธอ
เจอก็รักใคร่เขาดีเธอก็ใจอ่อนยอมตกลงคบหาด้วย

ระหว่างที่คบหาอยู่ด้วยกันใครใครก็อิจฉา

แม่โอ้โหนี่นะมี สรรเนี่ยคมสรรเข้ามาดูแล

แฟนนุ่มรุ่นน้องหลายคนเห็นก็ชมว่าดีเหลือเกิน
ตอนนั้นเนี่ยพี่แซร์บอกพี่เองก็รู้สึกเหมือนตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะ
ได้แฟนดีมีแต่คนรักใคร่ใช่ไหม

คบหาอยู่ด้วยกันได้สักปีกว่า

จับได้ว่าคมสรรมีผู้หญิงคนอื่นอีก

ส่งข้อความแล้วก็โทรมาหาพี่แซร์

หลักฐานการโอนเงินเป็นเหมือนหลักฐานสัญญา

เอาข้อความมาที่มนต์ส่งข้อความมา

คือมนต์เนี่ยโทรมาทวงเงินกับพี่แซ
บอกว่าคมสรรเนี่ยไปสร้างหนี้

ตอนนั้นพี่แซร์ก็เลยให้ให้คมสรรเนี่ยเขายืมเงินไป

พี่สันเนี่ยไปสร้างหนี้ไว้แล้วให้มนต์เป็นคนใช้
ถูกไหมเป็นคนใช้หนี้นั้นเขาก็เลยโทรมาส่งข้อความมาทวง เอาเป็นว่ามนเนี่ยเขา

กันต่ออีกห้าปีนะฮะ ก็ ก็ถือว่านานนะ และพบว่าฝ่ายชายเนี่ยยังไม่หยุดนะฮะ อุ๊ยนาน นะ นานนะคะ
คบผู้หญิงมากอีกห้าคนน่ะ ระหว่างที่คบกับพี่แซนแล้วมนจบไปแล้วนะ
ในห้าปีนี้มีอีกห้าคนเหรอ คนแรกชื่อน่อง น่องอยู่มหาสารคาม
พอเลิกรากับกับหน่องก็มาคบกับพี่แซร์ใช่ไหม
แล้วไปคบกับมนต์ฝ่ายหญิงมาทวงเงินก็ใช้หนี้ให้
จากนั้นคมสรรไปคบกับมิ้น อ่าไม่ใช่ดิฉันนะคะบอกก่อน
ไม่ใช่มิ้นท์อรัชพร มิ้นท์คนนั้นอายุยี่สิบแปด ไม่ใช่ดิฉันค่ะ
ซึ่งไปหลอกเอาเงินมิ้นท์เนี่ยสองหมื่นกว่าบาท เอ้าพี่สัน
พอเลิกกับมิ้นคมสรรไปคบกับการ พี่อุ๋ย
การอายุห้าสิบเท่ากับพี่แซเลย การนี่เสียหลักแสน
นี่ดูนะ พี่อุ๋ยแผนผังนี้มันเกินห้าไปเยอะแล้วนะ
อันนี้ข้อมูลจากพี่แซร์เขานะ ข้อมูลจากพี่แซร์นี่ ไล่ไปไล่มานี่เก้าแล้วนะ
คนที่ห้าชื่อสาวิตรี นี่เห็นไหม สาวิตรีนี่คือ
ถ้าตามแผนผังนี่คนที่เก้าแล้วสิ คนที่เก้าแล้วถ้าไล่ไปไล่มา ค่ะ
คนแรกได้แต่งงานคุณน้อยหนาคุณหน่องคนที่สองคุณกุ๊กคนที่
สามคุณป้อมคนที่สี่คุณมนต์ที่โทรมาทวงเงินห้าพันคนที่ห้า
คุณแซร์พี่แซร์เนี่ยเป็นคนที่หกที่มาเล่าเรื่องนี้ให้เราฟังนะ
มิ้นคนที่เจ็ด มิ้นเป็นคนที่เจ็ดคุณการคนที่แปดคุณสาวิตรีคนที่เก้า
ทีนี้ถ้าเราจะตัดคนอื่นไปก่อนถือว่าก่อนหน้านี้อดีตไม่สำคัญ

งั้นฝั่งซ้ายตัดทิ้งไปเลยหนึ่งถึงห้า ถือว่าจบไปก่อนแล้ว ใช่ไหม
น้อยนานนองกุ๊กป้อมมนนี่ต้องถือว่า ก่อนหน้านี้ จบไปแล้ว เป็นอดีต
เพียงแต่มนต์เนี่ยเขาคาบเกี่ยวเพราะมนต์เนี่ยเขามาทวงเงินคมสันกับพี่แซที่เป็นคน ที่หก อ่าค่ะ
แซร์ก็ใช้ให้แต่พี่แซร์บอกหลังจากนั้นมันยังมีต่ออีกมีมิ้นมีการมีสาวิตรีอีกอะ
นี่เห็นไหมล่ะ รางวัลที่หนึ่งจะกลายเป็นลอตเตอรี่แบบล็อตโต้ซะละมั้งตรงหารเนี่ย
นี่ฮะเอาเป็นว่าพี่แซบอกพี่แซก็สืบทราบ
เพราะว่าคมสรรเนี่ยเขาเคยแต่งงานกับน้อยนาอยู่สิงห์บุรี

คือพี่แซร์บอกถ้าคบกันแล้วก็เลิกกันไปด้วยดีมันไม่มีปัญหาไง อื
แต่เท่าที่เช็คแต่ละคนเนี่ยมันมีการหลอกลวงทั้งนั้นเลยไง
ก็คือหลอกเงินแล้วเลิกหลอกเงินแล้วเลิกไปอย่างนี้
ใช่จากน้อยนาที่สิงห์บุรีไปหลอกป้อมที่เป็นคนบุรีรำอ่า
แล้วก็ไปหลอกกุ๊กที่อยู่กำแพงเพชร รวมแล้วเก้าคน
แซร์ก็เลยมั่นใจว่าพี่เนี่ยคนที่หกเนี่ยพี่ก็คงถูกหลอกนั่นแหละ
หลอกให้รักหลอกเอาเงินไปเหมือนเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า
เพราะเงินที่พี่เอาให้คมสรรเนี่ยพี่ต้องขายที่ดินขายทรัพย์สินของตัวเองเนี่ย
เอามาช่วยเหลือคมสรร นี่เลิกกันไปแล้วนะ พอเลิกกันปุ๊บพี่ก็ขอเงินคืน
เขาก็หัวหมอบอกมีหลักฐานไหมล่ะ ทะเบียนสมรสก็ไม่ได้จด
ร้ายแรงที่สุดพี่แซบอกว่าถูกทำร้ายร่างกายด้วย
วันนี้ก็เลยตัดสินใจออกมาเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมด
เพราะอยากเตือนผู้หญิงคนอื่นด้วยว่าอย่าตกเป็นเหยื่อ
เพราะไม่รู้ว่าจะมีคนที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองอีกไหม
อยากบอกให้เขารู้ตัว อันนี้ข้อมูลของพี่แซนะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรา
ไปคุยกับพี่แซร์นะฮะ เพื่อจะถามกันว่าเออตกลงเป็นยังไงพี่
ข้อมูลที่ให้มาพี่แซร์เธอยืนยันนะครับบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยรักจริงนะ
รักแล้วก็ชื่นชมคมสรรเขามาก แรกก็หวานชื่นอรัชพร
หลังมีแต่ปัญหา มันไม่ใช่แค่ว่าผู้หญิงคนอื่นโทรมาทวงเงินนะ อ๋อ
มีต้องให้ผ่อนบ้านให้เขาเดือนละห้าพันหก ผ่อนรถให้เขาเดือนละหนึ่งหมื่นห้าร้อย
ช่วยเขาผ่อนมาสามปี ไม่รวมกับโอนเงินให้ใช้จ่ายวันละร้อย โอ้โห
วันละห้าสิบ บาทเขายังเอาอะ เอ๊ะ

วันละห้าสิบบาทเขายังเอา
ถามว่าเออทำไมพี่ถึงให้เยอะขนาดนี้
พี่แซร์บอกกับบอมว่าแม่พี่ก็มองว่าเอ้าคนเราคบหาอยู่กินด้วยกัน
แม้จะไม่ได้จดทะเบียนก็เหมือนอยู่กินกันฉัน

จนกระทั่งต้นปีหกห้าเธอบอกเธอจับได้ว่าคมสรรเนี่ยนอกใจ
ก็ให้อภัยนะครั้งแรกแต่ก็มีเรื่องมารบกวนจิตใจตลอด
มีคนมาบอกว่าฝ่ายชายเนี่ยคบคนนั้นคบคนนี้ไปเรื่อย
จนเริ่มเครียดอายชาวบ้าน ถึงขั้นกลายเป็นโรคซึมเศร้า ค่ะ
ตัดสินใจขอเลิกกับคมสรรเลิกมาได้หนึ่งเดือน
มาดูแล้วเงินที่ศูนย์ไปเนี่ยหลายแสนขอคืนก็ไม่ได้คืน

เพราะป้ามีติดตัวป้าไม่เหลืออะไรแล้วไง แล้วป้าก็ป่วยด้วยไง ครับ อืมอืมอืมอืมอืมเป็นซึมเศร้าเพราะ ป้าเป็นตอนนี้ป้าเป็นรับยาที่ละกระเป๋านะสามเดือนเบาหวานความดันไขมันซึมเศร้า ซึมเศร้านี่สาเหตุนี่ส่วนหนึ่งมาจากเขาด้วยใช่ไหม ก็ป้าเป็นมาก่อนได้
กับเขาแต่มันก็แย่ลงแย่ลงพอมาเจอสภาพแบบนี้ แล้ว มันคุยกับเขานี่ไม่มีทางที่จะลงเอยกันได้เลย ไม่

ท่านผู้ชมครับ มันก็ต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะ
ลองฟังเขาหน่อยไหมนะคมสรรนะ

นี่คุณบอมอภิวัตนะฮะได้คุยกับ คุณคมสรรเขาเอออยากจะฟังว่าเออตกลงมันเป็นยังไงกัน
เขาก็ขอให้ข้อมูลผ่านทางโทรศัพท์นะฮะเขาขอยืนยันว่าเขาไม่ได้เจ้าชู้
ไม่ได้คบซ้อนด้วย นะบางคนเนี่ยได้ยินเรื่องราวเนี่ยไปหาว่าก็คือขุนแผนโคราช
บอกมีสื่อตั้งฉายาให้ คมสรรบอกผมไม่ใช่เลยอืม
ผมหลายคนก็จริงแต่คบทีละคนนะคุณอรัชพร อ่าส่วนสาวิตรีเนี่ย ค่ะ
คนล่าสุดคนที่เก้าเนี่ยที่พี่แซร์เขาบอกเนี่ยว่าคบอยู่เนี่ย
ยังไม่ใช่แฟน นี่คือเพื่อนกัน ซึ่งรู้จักกันมายี่สิบกว่าปีแล้วเพื่อน
แล้วผมก็แค่ขออาศัยอยู่ด้วยเท่านั้นเองในช่วงนี้

เพราะฉะนั้นไอ้เก้าเนี่ยเดี๋ยวเอามาตัดออกให้ผมด้วย

ไม่รู้ว่าอยู่ดีเนี่ยมาทวงเงินกับพี่แซร์อะไรยังไง เดี๋ยวนะ
การคือเพื่อนที่รู้จักมายี่สิบปีใช่ไหม

วิตรีนี่เป็นเพื่อนคนคนสุดท้ายคนที่เก้าเนี่ย

เขารู้จักมายี่สิบกว่าปีตอนนี้เป็นเพื่อนแล้วเขาแค่ขอไปอาศัยอยู่ด้วย อ๋อ

แต่ว่าเมื่อกี้มีรูปที่แบบว่าถ่ายรูปอิงแอบแนบชิดเลยนะ

เพราะฉะนั้นคนที่แปดคนที่เก้าเนี่ยต้องตัดไปนะฮะ

เอารูปถ่ายที่เขาถ่ายกับบุคคลต่างเนี่ยเป็นผู้หญิงคนอื่นเนี่ย

คุณคมสรรก็บอกผมต้องขอปกป้องสิทธิ์ของตัวผมเอง
แล้วก็ผู้หญิงคนอื่นที่ถูกพาดพิงได้รับความเสียหายด้วย

ส่วนเรื่องเงินที่พี่แซร์เคยช่วยเหลือ
ที่ผ่านมาผมก็ให้เงินสดกับพี่แซร์ไปเหมือนกันนะ
เพื่อให้พี่แซร์เนี่ยไปหมุนเวียนทำธุรกิจ

แซร์ก็ต้องเอาเงินมาให้ผม

มันก็คือการหมุนเวียนทำธุรกิจใช้จ่ายด้วยกัน
แต่ถ้าต้องการเงินคืนไม่เป็นไร

แต่ผมขอโอนให้แบบผ่อนจ่าย
ที่เลิกกันถามว่าเลิกกันเพราะอะไร เออ
ก็เพราะว่ามันมีปัญหา
เรื่องการดูแลแม่ของของฝั่งของอีกฝั่งหนึ่งเขา

เมียจีนก็ยังไม่พิการ ทำไมต้องไปอยู่ดูแล ครับ

ไม่ให้ผมมาอยู่กับแม่ อ่าผมก็เอ้า ทำไมถึง อืม

เรื่องคือคือนิสัยไปกันไม่คือไปกันไม่ได้เอาง่ายๆ ไปกันไม่ได้ดีกว่า ไม่ต้องไม่ต้องว่าเป็นมือที่สองที่สามหรอกผมผมคบทีละคน ไอ้ที่ข่าวมานับว่าได้เก้าคนน่ะคืออันนั้นมันคืออดีตทั้งหมด ครับ อือฮึ ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นคุณคมสรรเขาขอชี้แจงว่าเขาไม่ใช่ขุนแผนโคราช

คบทีละคนเลิกก็มีเหตุผลอย่างกับพี่แซร์เนี่ยไม่ใช่เลิก
เพราะว่าจับได้ว่าเขาคบซ้อนมีอยู่อีกห้าหกคนไปหลอกเงินอะไรไม่ใช่
แต่เมื่อกี้เนี่ยที่เขาให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับคุณบอมอภิวัตร
เขาบอกผมเนี่ยจะขอมาดูแลแม่
แล้วแม่เนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะที่เขาสัมภาษณ์เมื่อกี้นี้
เขาบอกพี่แซร์บอกว่า เดี๋ยวขอตัวที่เป็นเสียงเมื่อกี้ที่มีตัวหนังสือ

อันนี้คือเหตุผลของเขา อ้าว พอได้ยินคมสันเขาบอกว่าอย่างนี้นะฮะ ฝั่งพี่แซ บอกไม่ เป็นไร ยังให้ ทำไมถึงพูดอย่างนี้ออกมาเลยพูดอย่าง นี้ออกมาคือเขาทะเลาะกัน อะผมก็ อ่าเรา ก็เงียบอืมค่ะ ครับผม
โอกาส ไม่ใช่โอกาสมาคบกันนะ ให้โอกาสมาเคลียร์เงินเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะโอนคืนให้ใช่ไหม อ่าลักษณะผ่อนจ่ายก็ขอให้มาตกลงกันก็แล้วกัน ฮะ อ๋อ จะผ่อนไง
ขอให้ทำตามที่บอกก็คือมาตกลงกัน

ไม่ให้เงินคืนตามที่เขาเสียไปอะไรต่างนานาเนี่ย
เขาก็ต้องขอฟ้องร้องดำเนินคดีตามกฎหมาย

ก็ไม่รู้ว่าคือมันลักษณะไหนให้แบบไหนล่ะ
ให้ยืมกันให้โดยเสน่หาให้อะไรยังไง
ก็คงต้องให้ตำรวจหรือว่าทนายความเขาดูให้แล้วมั้ง